มาดูที่เรื่องของสัตว์กันหน่อยกับเรื่องของเต่านะ ฮะที่มีรถไปเหยียบจนกระดองแตกเลือดออก มีพลเมืองดีเขาก็ไปคุยกับเต่าด้วย ให้ กำลังใจแล้วก็ไปถ่ายคลิปแล้วก็เอาเต่าเนี่ยไปส่งกู้ภัยและกู้ภัยส่งไปต่อที่โรงพยาบาลตอนนี้มาดูความคืบหน้ากันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชมครับเรื่องของเต่าเนี่ยนะฮะเป็นคลิปที่ก่อค่ะ ค่ะ นหน้านี้โลกโซเชียลเขาแชร์กันไปนะครับเป็นเต่าชื่อว่าเต่าบัวสายพันธุ์ไทยครับถูกรถยนต์เหยียบจนกระดองแตกมีพลเมืองดีนำ
ตัวส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับตั้งแต่คืนของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งอาการเต่ายังคงโคม่าซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับก็มีการผ่านะฮะ เขาบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาพลเมืองดีที่นำเต่าไปรักษาเนี่ยเข้าไปดูอาการพร้อมกับทีมข่าวด้วยนะครับเขาอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะครับก็ได้รับการเปิดเผยจากสัตวแพ

รักษาเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสัตวแพทย์ได้ บอกว่าโอกาสที่ เต่าของชื่อพี่เต่าสี่นะฮะโอกาสที่พี่เต่าสี่จะรอดชีวิตนั้นน้อยมากเนื่องจากว่าอวัยวะภายในเนี่ยเสียหายหลายส่วนแต่ก็ยังแอบหวังนะครับว่าจะมีปาฏิหาริย์แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าได้รับแจ้งนะครับว่าพี่เต่าสี่ได้ตายแล้วรู้สึกเสียใจ
ที่ผมฟังเขาอธิบายก็คือ บางคือมีมูลนิธิเดียวที่ว่าช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายต่าง
คอยบริจาคประจำเนี่ยคือบริษัท ของทู
ของทรูอะครับ นอกนั้นไม่ได้มีใครมาช่วยเท่าไหร่ ต้องต้องแบบว่าไปเปิดบูธรับบริจาคอะไรประมาณเนี้ยครับพี่ตามแบบ
ตามสถานที่ที่แบบ มี มีมีเปิดบูธอะไรประมาณนี้ครับพี่แบบเหมือนไปแบบ ช่วยบริจาค เต่าไร้ญาติเต่าโดนรถทับประมาณนี้พี่ อืม
คือตอนนี้เราก็คือรู้สึกว่ารู้สึกเสียใจเนาะ
มันก็เสียใจเรื่องที่เขาจากไปแต่ก็ ปลื้มใจที่ว่า เขา
เขาคือเข้าไปพี่ก็เห็นอยู่ที่เต่ามันโดนรถทับบานเลยพี่เห็นนะ
นั่นแหละก็คือเหมือนแบบเขาก็มาช่วยเพื่อนๆเขาที่ที่อยู่ในนั้นอะไรประมาณเนี้ยพี่
โอเค ส่วนเรื่องรายละเอียดก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเต่าไปทำอะไรต่อเนาะ
ก็เดี๋ยวผมลองถามเขาว่า อ่า เราจะรับกลับมา ทำอะไรได้ไหมหรือว่า
เดี๋ยวผมต้องถามพี่จูนด้วยครับเพราะว่าแก แกรับเป็น คือเราเขาขอกัน
ผมตอนแรกผมเป็นเจ้าของค่ายที่คลองเจ็ดนี่แหละ แต่ว่าคุณจ๊อบกับพี่จูนแกขอ
ขอว่าถ้ามาจุฬาแล้วแกแกอยากแกอยากจะช่วยเหลือตรงนี้อะไรประมาณนั้น
ผมว่าเดี๋ยวผมลองไปสอบถามเขาก่อนว่าว่าว่ายังไงดีประมาณนั้นนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับคุณธีรพลครับ
ครับพี่ ก็เป็นสิ่งที่ทีมข่าวของเราได้คุยกันกับคุณธีรพลนะครับเป็นพลเมืองดีที่นำเต่าไปรักษา
โดยศูนย์วิจัยสัตว์น้ำตอนนี้เนี่ยมีเต่าที่บาดเจ็บจากอุบัติเหตุต่าง
หรือว่าแม้กระทั่งถูกสัตว์อื่นทำร้ายเนี่ยแล้วก็สัตว์น้ำประเภทอื่นอยู่ในความดูแลประมาณเยอะมาก
เขาบอกจำนวนมากนะครับเฉลี่ยนะฮะแต่ละปีจะมีเต่าถูกส่งไปเฉลี่ยเนี่ย
ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยตัวต่อปีแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เป็นข่าวเนี่ย
มีเงินจากประชาชนที่ศรัทธาแล้วก็มีจิตศรัทธาโอนเข้าไปประมาณแปดล้านแล้ว
ในการเข้าไปมูลนิธิแล้วก็ไปช่วยเหลือสัตว์อื่นรวมทั้งเต่าที่บาดเจ็บด้วยนะครับ